แล้วก็พูดถึงอย่างมากใครผ่านไปผ่านมา
บริเวณใกล้กันกับแยกลาดประเขาวังหิน
จะเจอกับป้ายโฆษณาขนาดใหญ่

ป๊าดสี่สิบปียังซิง
ประกาศหาสามีนะครับ

ขอจุดสักที

เป็นป้ายขนาดใหญ่ขึ้นกลางแยกเลยนะครับ

บริเวณถนนเกษตรนวมินบริเวณซอยประเสริฐ

คุณปุ้ยอรัญญาเป็นพรีเซนเตอร์

ไปในทางลามกอนาจารย์อย่างโจ่งแจ้ง

คนในโลกออนไลน์ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์

แสดงความคิดเห็นนะครับไปดูตัวอย่าง

ใครว่างก็จัดให้เขาสักหน่อยนะ

สักทีก่อนตายอันนี้อ่านตามข้อความ

เข้ามาตรวจสอบล่าสุดหลังจากที่มีการ

ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดพร้าว

หรือป้ายลงแล้วนอกจากนี้
ทางสำนักงานเขตได้เข้าแจ้งความ

มีเจตนานำป้ายที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม
ไปขึ้นในที่สาธารณะ

ตรีธนจิตนะครับนายกสมาคมป้ายและโฆษณา

พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปยังสำนักงานเขต

ไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ก็อ่านแล้วก็สยิวพอเห็นภาพแล้วก็สะดุ้งเหมือนกัน
ค่ะ อาจจะเป็นการโฆษณา ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างอืม
เกี่ยวกับการลดความอ้วนหรือเปล่า